แพ้ชนะไม่สำคัญแต่ต้องมีน้ำใจเป็นนักกีฬานะคุณนะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องนี้นะได้รับการวิภาควิจารณ์เยอะมากเลย
เดี๋ยวจะให้ไปดูค่ะพฤติกรรมของนักปั่น
ว่าถ้าเกิดทำแบบนี้เขาโดนตัดสินลงโทษพักการแข่งขันปีหนึ่ง
คนก็เลยถามไงทำแบบนี้โดนพักปีเดียวเองเหรอ

โอ้โหคุณผู้ชมคือ มันมีสองจังหวะอะจังหวะแรกเนี่ยเห็นชัดเลยครับ
ตอนที่มีการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบ

ใช่จังหวะแรกเนี่ยปัดก่อนแล้วมันมีอีกจังหวะหนึ่ง

กับผู้เข้าแข่งขันอีกคนนึงนะ
เพราะอะไรคือเขาโดนเหมือนกับแฮนด์จักรยานกระแทก
เหมือนทั้งปัดทั้งปาดทั้งกระแทกเอ๊ะทำแบบนี้ทำไม
นะคะเขาแข่งกันที่บึงสีไฟที่พิจิตรนั่นเองค่ะ แล้วพฤติกรรมของนักปั่นแบบนี้มันทำให้เพื่อนที่ร่วมแข่งด้วยค่ะได้รับบาดเจ็บรถจักรยานนี่พังเลยนะ
ซึ่งพอหลังจากที่เสร็จสิ้นการแข่งขันเนี่ยนะคะ
ทางสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยเนี่ยมีการออกประกาศ
ลงโทษนักกีฬาคนนี้แล้วที่เขาทำพฤติกรรมผลักกับเอาแฮนด์จักรยานกระแทกเนี่ย
ลงโทษก็คือห้ามแข่งจักรยานในรายการที่สมาคมกีฬาจักรยานให้การรับรองเป็นเวลาหนึ่งปี
แต่นี่แหละโซเชียลเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้จริงคุณไม่ควรจะมาเป็นนักแข่งหรืออีกเลยด้วยซ้ำ
เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้นี่ไม่เหมาะอย่างยิ่งนะคะ
ทีนี้ถามว่านักแข่งอีกคนนึงที่เขาได้รับบาดเจ็บเนี่ยคือน้องเตอร์
น้องเตอร์อายุยี่สิบปีค่ะถามว่าตอนนี้อาการน้องเตอร์เป็นยังไงคุณดูสิ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะติดต่อกับ ผู้ก่อเหตุไม่ได้อะ
คือแขนขวาด้วยสะโพกด้านขวาด้วย
เสียหายนะ ล้อหน้าแตกเฟรมบุบ

แกนปลดล้อหลังเนี่ยก็มีรอย
มูลค่าความเสียหายจักรยานไม่ใช่ถูกนะคุณผู้ชม

ลงบันทึกประจำวันแจ้งความแล้วที่สพเสม็ดใช่ไหม
อยากให้ดำเนินคดีกับคนก่อเหตุจนกว่าจะถึงที่สุด
หลังจากก่อเหตุแล้วไม่มาเคลียร์ไม่มาคุยอะไรเลยด้วยนะคะ
หลายคนวิพากษ์วิจารณ์บอกไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬาเลยเนาะ
ทำไมไปผลักเขาทำไมไปเบียดเขาเอาแฮนด์ไปชนเขาอะไรแบบนี้นะฮะ
ถึงชนะไปก็ไม่ภูมิใจนะ